เปิดศึกน่านน้ำแดนมังกร

ผู้ปราบโจรสลัดแห่งราชวงศ์หมิง

ฉีจี้กวงวีรบุรุษมือปราบ

สามสิบสอง